หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะคะนโยบายที่เพื่อไทยได้หาเสียงไว้
ก็คงจะต้องถูกจับตาจากประชาชนล่ะค่ะ
ทวงถามว่าเมื่อไหร่จะปรากฏเป็นรูปธรรม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายเรือทงนะคะ
ซึ่งนโยบายนี้เนี่ยนะคะก็ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยย้ำว่าชัดเจนทำได้จริง
แต่ว่ากระแสของนโยบายนี้ก็ต้องบอกว่า มันก็จะมีผลกระทบในหลายๆด้าน

ตอนนี้ ในมุมมองของคนที่มองนโยบายนี้นะคะมีความเห็นแบ่งเป็นสองทาง
มีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะคะ
ในฝั่งที่เห็นด้วยบอกว่าก็มีความสำคัญมากกับคนหาเช้ากินค่ำเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้จะดูมีปัญหาแต่ก็อยากให้พรรคเพื่อไทยผลักดันนโยบายนี้ให้สำเร็จ
ในส่วนของคนที่ไม่เห็นด้วยก็มองว่าของฟรีใครก็อยากได้
แต่ว่าก็กลัวว่าเป็นนโยบายขายฝัน
งบก้อนนี้มันมหาศาลถ้าเกิดแบบหนึ่งหมื่นบาท
จริงทุกคนก็กลัวว่าจะสร้างหนี้มากกว่าทำประโยชน์
หลังจากได้เงินแล้วเศรษฐกิจก็คงจะฟู่ฟ่าได้พักหนึ่ง
สุดท้ายก็ฟุบเหมือนเดิมเพราะว่าโครงสร้างหลักมันไม่ไปไหน
ครองชีพก็ยังสูงค่าแรงเท่าเดิม
ถ้าหากนโยบายนี้ทำไม่ได้ก็อยากให้นำโครงการคนละครึ่งกลับมาใช้ก็ยังดีค่ะ
หนึ่งหมื่นบาทเนี่ยมันสำคัญกับคนอย่างผม
อย่างคนที่เขามี มีเงินสูงขึ้นหน่อยเขาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยซีเรียสเท่าไห
แต่อย่างผมหาเช้ากินค่ำ ผมได้เงินวิ่งรถวันหนึ่งสามร้อยสี่ร้อย
หักค่าเช่าการ์ดหักค่ารถหักค่าอะไรแล้วเหลือเงินถึงบ้านไม่ถึงสองร้อยสามร้อยเอง
เงินหนึ่งหมื่นบาทมันมีค่ากับผมเยอะ
ฟรีครับก็อยากได้กันทุกคนนั่นแหละครับ
แต่ว่าก็ต้องมาแบกรับภาระหนี้สินเหมือนครั้งก่อนเนี่ยแหละครับ

แต่พอเงินหมดไปมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมคนก็ต้องมาแบกรับภาระ
ค่าไฟขึ้นค่าน้ำมันขึ้นค่าครองชีพขึ้นอยู่ดีครับ
ไปฟังมุมมองของประชาชนนะนะใน ช่วงที่กำลังจะรอนะคะว่าดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยจะมาเมื่อไหร่นะคะ ฮะ
แต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่ายังไม่มีรัฐบาลนะคะเพิ่งจะมีนายกนะคะ
เพราะฉะนั้นนโยบายนี้ยังไม่ได้ทำนะคะ
ตอนนี้แก๊งมิจฉาชีพสวมรอยไปแล้วนะคะ ตำรวจ ไซเบอร์เนี่ยก็เตือนเลยค่ะ เร็ว จริงๆ
มีหลายคนเกือบจะตกเป็นเหยื่อแต่โชคดีว่าเขาบอกว่าก็มีการเตือนออกมาก่อน
ก็มีการโพสต์เตือนภัยนะคะโดยตำรวจไซเบอร์เกี่ยวกับแอปพลิเคชันปลอม
ปลอมนะคะช่วงนี้นะคะยังไม่มีนะคะ
งั้นท่านก็จะถูกดูดเงินหมดบัญชีได้ค่ะ

อันนี้คือปลอมนะคะยังไม่มีนะคะ